ชวนคุณผู้ชมมายินดีกันต่อเลยค่ะกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปสาวปูปรายาจ้า
ในที่สุดคุณผู้ชมค่ะก็มีข่าวดีกับเขาสักทีนึงนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลืมมาแหละว่าเออปูปรายากำลังจะมีข่าวดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
สวยออร่าว่าที่เจ้าสาวสุดบอกเลยว่าไม่ต้องรอนาน
เพราะปูออกมาคอนเฟิร์มชัดเจนเองแล้วว่าเรื่องจริงค่ะทุกคน
เจอกับปูปรายาเมื่อวานนี้ค่ะเพิ่งบินกลับไทยมาสดร้อนเลย
ช่วงที่ให้สัมภาษณ์สื่อก็ยอมรับเลยนะคะว่ากำลังจะแต่งงานจริง
ซึ่งเธอจะแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มชาวต่างชาติช่วงปลายปีนี้

เขาขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว
และดิฉันเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันโฟกัสหน่อยค่ะ
ซูมหน่อยค่ะแหวนเพชรในมือของสาวปูโอ้โห
กระแทกเบ้าตามาก
เก้ากรัฐย้ำอีกครั้งนะคะ
เก้ากรัฐ ทานโทษนะคะนั่นแหวนหรือสร้อย
เออก็ใหญ่มากต้องเอาแบบว่ามาดามไว้เยอะ
นิ้วยาวคือถ้าอยู่ในคนที่นิ้วสั้นแล้วก็แหวนน่าจะมิดนิ้วนะคะ
เออสุดปังค่ะสมศักดิ์ศรีมาก
ซึ่งหนุ่มคนที่กุมหัวใจสาวปูได้เนี่ยก็คือหนุ่มคนนี้คุณผู้ชม
ดูภาพไปพร้อมกันนี่ค่ะหนุ่มคนนี้ค่ะที่ใส่เสื้อสีขาวนี่แหละ

เขาเคยลงรูปคู่เอาไว้ตอนที่ลงเนี่ยเราก็สงสัยว่าใช่คนนี้หรือเปล่า

เขาเป็นนักธุรกิจค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าไอ้งานที่เขาลงเนี่ยมันคืองานอะไร
นี่คืองานสละโสดของสาวปูจ้า
ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยปูบอกว่าจริงเนี่ยซุ่มคบหากันมาได้ระยะใหญ่แล้วแหละ
แต่ไม่ได้เปิดตัวคือเขาถือเคล็ดว่าเออกลัวว่ารักมันจะพังเหมือนที่ผ่านมา
หนุ่มคนนี้บอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยไฟเขียวเชียร์สุดใจ

ที่สำคัญคือช่วงเวลาที่อ่อนไหวที่สุดของครอบครัว

คือก่อนหน้านี้พ่อคุณปูเขาผ่าตัดหัวใจใช่ไหม
หนุ่มคนนี้ก็คอยเป็นกำลังใจซัพพอร์ตให้ปูอยู่ตลอดเลย
ซึ่งก็มีคำถามว่าปูไปมูที่ไหนมา

สาวปูบอกว่าพี่จ๋าเรื่องรักเนี่ย
หนูไม่เคยมูเลยค่ะมูแต่เรื่องงาน
แต่เวลาที่ไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะมีแฟนนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจะมาเอง

ก็บอกแล้วไงว่าฉันมูขอแต่งงาน
งานเนี่ยรอมาเป็นปีแล้วจะได้แหวนก่อนคืออะไร
เมื่อก่อนขอแต่ความรักได้แต่งงานนะ
เราเปลี่ยนวิธีมูหรือเรามูผิด
แนะนำผู้หญิงนะถ้าแบบยิ่งขอยิ่งหาไม่เจอ
แต่ถ้าแบบใจปักว่าแบบ ไม่เอาแล้วอะ
ว่า ไม่เอาแล้วอะเจ็บมากไม่อยากไม่อยากไม่อยากเจ็บแล้ว

แต่เดี๋ยวนักข่าวก็ต้องเห็นบัตรเชิญเห็นอะไรอยู่แล้วเนาะ
กำลังกำลังจะเต้นงานสละโสดอยู่เพื่อนบอกเธอเธอไทยรัฐฉันหยิบมา
เธอก็ลงรูปตอนฉันเมานะฉันยังหน้าไม่ดีเลยหรอก

คือว่าเขาดูเพจข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าอุ้ยเธอเพื่อนแซวที่รู้เธอเนี่ย
แล้วปูก็แบบอุ๊ยฉันแบบว่าอาการไม่ค่อยสวยเลย
แต่ใดคือสวยมากยินดีมาก
มากค่ะว่าที่เจ้าสาวออร่าตาแตกเวอร์ส่วนแหวนก็ตาแตกเช่นกันนะจ๊ะ
ไปกันต่อค่ะกับสาวคนนี้นิชาของเรา
หลายคนออกอาการเป็นห่วงนะกับสาวนิชา
คือก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยโพสต์รูปเป็นจอ
ชาวเน็ตเอฟซีก็เดากันไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะว่า
หรือว่าจะมีความรักหรือว่าจะมีปัญหาความรักกับหนุ่มโตโน่หรือเปล่า
ล่าสุดนะคะนิชาขอเคลียร์ด้วยตัวเองจะเป็นเรื่องอะไรลองไปฟังดูค่ะ
เป็นความผิดพลาดของหนูเอง มันยังไงลูก
ที่ไม่ได้อธิบายในแคปชั่นคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูเองค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเลย
แล้วตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าถ่ายละคร

เลยค่ะหาเวลาที่จะแบบพัก
ผ่อนด้วยกันไปไหนด้วยกันได้คือน้อยน้อย
มากค่ะ เรายังยืนยันว่าความรักของเรายังเหนียวแน่นหวาน หวานปกติ ค่ะ ปกติดีเลยค่ะ ปกติของเราเลยค่ะ อืมก็ยัง รักกันดีเหมือน เดิม ค่ะ ค่ะ ยังรักกันดีเหมือนเดิมไม่ได้ มีปัญ
หาอะไรกันอันนั้นเป็นเรื่องงานเฉย